มีรูปปั้นคู่หนึ่ง

โอ้โหอยู่ในลักษณะที่มันแปลกประหลาด
เห็นแล้วเฮ้ยมีแบบนี้ด้วย

อยู่ที่บริเวณถนนสายบางสแก่
โคกงูเห่าหมู่สามบ้านบางสแก่ตำบลบางตะเคียนอำเภอ

ซูมเข้าไปใกล้ในศาลก็จะเห็นชัดเลยล่ะ

รูปปั้นตาเมฆกับยายหมอก

ใช่ครับอยู่ในสภาพเปลือยกาย
ก็ต้องพูดกันตามตรงตามลักษณะของรูปปั้น
ก็คือกำลังมีเพศสัมพันธ์กันแบบนี้

ผู้คนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันเหมาะเหรอครับ
มาตั้งสารแบบนี้แล้วทำเป็นรูปปั้นแบบนี้

จากการสอบถามนายดำรงชูก้านอายุหกสิบเอ็ดปี

แล้วเขาก็น่ะเป็นกรรมการศาลตาเมฆยายหมอก

เล่าให้ฟังว่ารูปปั้นตาเมฆยายหมองนะ
เป็นรูปปั้นที่ใช้ในประเพณีท้องถิ่น
แห่คู่พร้อมกันกับประเพณีการแห่นางแมว
ทำมายาวนานแล้วประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ปีมาแล้วล่ะครับ
เพื่อเป็นการยึดเหนียวจิตใจชาวบ้านในการขอฟ้าขอฝนจากเทวดา
ยามที่แรงเหลือเกินไม่มีน้ำทำนาปลูกข้าว
ปู่ย่าตายายหรือว่าคนรุ่นเก่าในสมัยโบราณ
ได้ปั้นรูปตาเมฆยายหมอกเอาไว้
ในสภาพเปลือยกลายที่มีเพศสัมพันธ์แบบนี้

มีความเชื่อนะครับแล้วว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา
เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่บรรพบุรุษนั้นถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ชาวบ้านบางสแก่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นการสื่อสารในทางลามกอนาจารย์แต่อย่างใด
มันเป็นความเชื่อของเขานั่นเองครับ

จะมองไปเรื่องอลามกอาจารย์มันไม่ใช่นะครับ
เพราะว่าโบราณการเขาทำมาเพื่อเป็นความปลดทุกข์ของชาวบ้านนะครับ
เพื่อความสบายใจเพื่อเป็นกำลังใจ
หลายๆสิ่งหลายอย่าง เพื่อเป็นมงคลกับชีวิตครับ
แล้วก็โบราณการทำก็ทำบุญให้ทานอยู่ตลอดครับ
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องอาจารย์ถ้าอีเง่าอีเปิ่มจะเรื่องอนาจารย์กว่า

เป็นที่ชาวบ้านท้องถิ่นเขา สมัยก่อนมันมันจะเป็นความคลายทุกข์นะครับ
ขอฟ้าขอฝนไม่ได้เรื่องลามกอนาจารนะครับ
แล้วก็ได้ทำสืบทอดกันทุกปีเป็นงานประจำปีของ บ้านบางสะแก

คือเราคนนอกผ่านไปเห็นแวบแรก
แน่นอนก็ต้องสงสัยว่าทำไมถึงมาเป็นแบบนี้
พอไปถามชาวบ้านในพื้นที่เราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันมีที่มาที่ไปแบบนี้นั่นเอง
แล้วก็ในช่วงแรกนะครับต้องบอกว่ารูปปั้นตาเมฆใยหมอกนั้นอยู่ในภายใต้

แต่ต่อมาเนี่ยมีชาวบ้านนะเขาไปขอโชคขอลาบ
พูดง่ายไปขอเลขเด็ดบนบานสารกล่าวที่

เฮ้ยสมดังปรารถนา
ทีนี้ล่ะครับเขาก็มาแก้บงแก้บนแล้วก็มาแปรสภาพให้มีสภาพที่มันดีขึ้นแบบนี้
มีทำเป็นหลังคาไม้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีหลังคาที่มันดีขึ้นกว่าเดิม

เขาบอกว่าภายในหนึ่งปีนะจะมีงานประจำปีสองครั้ง
ครั้งแรกจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายนก่อนวันสงกรานต์
อีกวันหนึ่งก็คือวันออกพรรษาของทุกปีก็จะมีการทำบุญตักบาทเลี้ยงพระเก้ารูป
และในบางปีก็จะมีชาวบ้านนำมหรสบมาแก้บนด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อที่ผมนั้นมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ที่เรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการขอพร
ใช่นี่ไงคือ อีกหนึ่งสถานที่ที่ไปขอพรกันเขาว่าอย่างนี้